แต่ว่าที่ต่างจังหวัดเนี่ยชาวบ้านเขามีการเผาอ้อยครับ
เผาไร่อ้อยคุณผู้ชมแล้วมันก็เกิดฝุ่นควันเกิดขึ้นมากมายครับ
โฉงเฉงไปหมดเลยฮะบนถนนมิตรภาพสายขอนแก่นโนนศิลานะครับ
สุดท้ายเจ้าที่ต้องเข้าไปดับเพลิงแล้วก็ต้องดำเนินคดีกับคนที่เผาไร่อ้อยตรงนี้
เพราะว่าแน่นอนมันส่งผลให้เกิดฝุ่นเกิดควันเยอะแยะมากมายแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนนะครับ
เกิดเหตุไฟไหม้ป่ามริมถนนมิตรภาพสายขอนแก่นอำเภอโนนศิลาครับ
โดยไฟได้ลุกไหม้อย่างรุนแรงทั้งสองฝากของถนนมิตรภาพ
จุดดังกล่าวนั้นอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนศิลาไปทางอำเภอพลระยะทางประมาณสี่กิโล
โดยไฟนั้นได้โหมไหม้อย่างแรงทีเดียวนะครับ
สามารถมองเห็นควันที่ลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้าได้ไกล
ต้องมีการระดมรถดับเพลิงเข้าไปฉีดน้ำค่อนข้างจะยากลำบากเหมือนกัน
เพราะว่ามีลมค่อนข้างแรงก็เกือบชั่วโมงแล้วครับสุดท้ายก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
จากการสอบถามนายคนึงหงศรีซึ่งเป็นพนักงานดับเพลิงของกรมทางหลวงบ้านไผ่
เมื่อไปถึงจุดที่เกิดเหตุไฟไหม้ลุกลามออกมาจากไร่อ้อยของชาวบ้านอีกที
ที่ตัดเสร็จใหม่คือตามต่างจังหวัดนะฮะจะมีการปลูกอ้อย
พอตัดอ้อยเสร็จปุ๊บก็จะเผานะเผาไล่อ้อยต่างเพื่อให้แบบเป็นการเตรียมหน้าดินใหม่นะครับ
สุดท้ายเนี่ยพอมีการเผาไร่อ้อยมันก็ลุกลามไปครับไปในสวนยูคาของชาวบ้าน
มันอยู่ติดกันจากนั้นก็ลามเข้าไปในป่าย่าคาอีกนะฮะก็ติดไหม้ไปอีกครับนะขณะที่เกิดเหตุลมพัดแรงด้วย
เอาเศษต่างเศษไฟเปลวไฟไหม้เข้าไปอีกฝากหนึ่งของถนน
ตอนแรกอยู่ฝั่งหนึ่งนะฮะลมมันพัดไฟไปไหม้อีกฝั่งหนึ่ง
ทำให้เกิดไฟไหม้เป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วสาเหตุน่าจะเป็นการเกิดจากการจุด
ไฟเผาไร่อ้อยของเกษตรกรเองแต่ไม่สามารถจะดับได้แล้วมันก็ลาม
แล้วเขาก็ดับไม่ได้นะฮะค่ะด้านตำรวจโรงพักนนศิลา
ก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นมาเป็นไปอย่างไร
ถึงไปลุกลามแบบไหม้ใหญ่โตแล้วเป็นฝีมือของใคร
เพื่อเอาคนนั้นเนี่ยดำเนินคดีทางกฎหมายเพราะว่ามีการบอกแล้ว
แจ้งแล้วขอความร่วมมือแล้วชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกร
อย่าเผาเนื่องจากปัจจุบันเรื่องของปัญหาฝุ่นเนี่ย
และตอนนี้ขอนแก่นขึ้นไปอยู่อันดับต้นของประเทศไทยแล้วนะ
ก็เมื่อช่วงเช้าคุณคุปตนันเช็คอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะปริมาณอะ เอออ้าวระวังกันด้วยนะฮะขอความร่วมมือและการช่วงนี้อย่าเผาเลยคืออย่างที่รัชพรบอกอะอย่าเผาเลยดีกว่า คือช่วงไหนก็อย่าเผาเลยมันเกิดมลพิษจริงๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่
มีทางควบคุมมันได้เลย มันจะลามไปทางไหนเกิดอยู่ๆลมแรงขึ้นมาและยิ่งตรงนั้นเนี่ยเรียกว่ามีเชื้อเพลิงเป็นอย่างดีอะ ค่ะถ้าลามไปไปติดบ้านเรือนคนรับผิดชอบก็ไม่ไหวอีก ใช่ครับอืม ครับ